เอาเชือกมาเลยมันหมดแรงแล้ว เอาเชือกมาเลย
ขามันหัก ขาหลังหัก
เอาไปรักษาลูก ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี จะมาหาผมมาดินะ เชือกเนาะ